ที่ชนบุรีเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่ง

โพสต์มาจอดรงจอดรถเรียบร้อย

ไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นโจรเลยอะลักษณะมาเหมือนเป็นลูกค้ามา
ทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะคะรถก็มีแต่งตัวก็ดี
ค่ะ รถที่เห็นนี่คือโตโยต้าอัลติสสีขาวทะเบียนขอไข่ชอช้าง
ห้าสองเจ็ดเจ็ดชนบุรีนะคะมาทานข้าวต้มในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ย
แต่งตัวแต่งตัวมีเงินแหละอืมแต่งตัวดูแล้วรู้ว่าเออ
มีเงินกินข้าวต้มอะ จ่ายมีจ่ายมีจ่ายสภาพเนี้ย
สั่งอาหารมาทานกันสี่คน กินอาหารอิ่มแล้วไม่หนำใจ
สั่งเบียร์มาอีกหนึ่งรังคุณฟังไม่ผิดนะคะหนึ่งรังนะคะ
นอกจากหิวแล้วยังกระหายน้ำด้วยแต่นี่ค่ะตอนออกออกไปอย่างนี้เลย
เห็นผู้หญิงเสื้อดำที่วิ่งตามออกไปไหม
นั่นเจ้าของร้านอะวิ่งตามก็แล้วเรียกก็แล้วอะ

ต่างคนต่างลืมหรือเปล่าคนในคนในรถ

แต่ถึงขนาดมีคนวิ่งไปเรียกที่รถเนี่ยก็น่าจะคุยกับเขานิดนึงเหมือนกันนะ

คือกลายเป็นว่าชักดาบไปดื้อแบบนั้นเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปที่ร้านข้าวต้มนี้เลย
ชื่อว่าวิข้าวต้มใบเตยไร่กล้วยอยู่ริมถนนศรีราชาใกล้กล้วยนะคะ
นางสาวอุสาบุญพิมลเจ้าของร้านค่ะก็เอาบินเงินสดค่าอาหารรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย
คุณ สองพันสี่ร้อย บาท มากันสี่คนก็ตกคนละหกร้อยบาทเองนะ

ก็ไม่จ่ายไงขับรถออกไปเลยไง
เธอบอกว่า ลูกค้าสี่คนเข้ามาปุ๊บก็สั่งอาหารหลายอย่างอย่างที่เห็นในบินเมื่อสักครู่นี้แหละ
เหล้าขวดนึงเบียร์อีกสิบสองขวดรวมแล้วก็สองพันสี่
พอทานเสร็จสามในสี่คนเนี่ยเดินไปขึ้นรถก่อน
ลูกค้าคนสุดท้ายอาศัยช่วงชุลมุนอยู่ก็ลุกออกจากโต๊ะขึ้นรถออกไปเลย
รังค่ะกินกินเบียร์สิบสองขวดแล้วก็สั่งเหล้าอีกเป็น

เขาคิดว่าเขาตั้งใจหรือว่าเขาลืมไหม?

แทนที่จะต้องจ่ายเงินแค่ สองพันสี่ร้อย
สงสัยจะมีคดีติดตัวไปด้วยนะคะสี่คนนี้เอาคุณผู้ชมใครเจอใครพบเห็น
หรือใครรู้จักบุคคลในภาพกล้องวงจรปิดนี้ช่วยบอกเขาด้วยนะคะว่าเธอเธอ
เงินเขาเถอะคนทำมาหากินเขาเดือดร้อน
หรือใครพบเห็นรถโตโยต้าสีขาวนะคะเป็นโตโยต้าอัลติสค่ะ
ทะเบียนขอไข่ชอช้างห้าสองเจ็ดเจ็ดชนบุรีฝากแจ้งเบาะแสให้ตำรวจด้วยนะคะ
หรือจะแจ้งไปที่ร้านวิข้าวต้มใบเตยจังหวัดชนบุรีก็ได้ตอนนี้ก็แจ้งความแล้วล่ะ
ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวอยู่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้
มาเองเถอะอย่าให้ตำรวจไปจับเลย เจ้าตัวนั่นแหละ
ถ้าสมมุติสมมุติเลยนะว่าเมา แล้วต่าง ไม่ได้ตั้งใจต่างคนต่างคิดว่าเอาจ่ายแล้วเธอจ่ายให้ฉันฉันจ่ายให้เธออะไรแบบนี้ มาหาเขา จะได้ ไม่ได้ตั้งใจ นะ